ไปที่วัดพระนอนขอนตานอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อจะเก็บไว้หนึ่งร้อยวันนะครับ

เมื่อวานี้มีพระออกมาเปิดเผยบอกว่า

แล้วก็เดินดูปลาในสระหน้าสาราวัดด้วย

บรรยากาศขณะที่เจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันอยู่
ได้ช่วยกันนำศพของคุณโอวรุธวรธรรม

ออกจากวัดพระสิงห์วรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อเดินทางไปยังวัดพระนอนขอนตาน

โดยมีพี่นีโนเมธานีบุรณสิริอันเชิญพวงมาลา
พระองค์เจ้าสมสวรีพระวรราชาธินัดดามาศ
ปตามด้วยคุณพ่อแรมวรธรรม แล้วก็คุณแม่ของคุณโอวรุฒนะครับ แล้วก็เพื่อนๆถือรูปของคุณโอ แล้วก็มี
พระสงฆ์เดินจูงสายสิน
ร้อมกับแฟนคลับจูงร่าง จูงโลงของคุณโอเนี่ยนะฮะนำขึ้นรถ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับ เมื่อเคลื่อนศพไปยังวัดพระนอนขอนตา
แล้วก็ประกอบพิธีปิดศพเรียบร้อยแล้ว
คุณนีโนเมธานีนะครับได้ลุกขึ้นกล่าวขอบคุณแขก
ตลอดจนถึงแฟนคลับที่มาร่วมกันส่งศพของคุณโอวรุษ
โดยบอกว่างานศพสำเร็จลุล่วงมาถึงวันนี้ได้

หากเป็นเพราะแรงใจจากทุกฝ่าย
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนน้องเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ

แล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่นักแสดงและแฟนคลับทุกคน
ที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ
ซึ่งตัวพี่นีโน่เองมองว่าคุณโอวรุธวรธรรม

จากนั้นพี่นีโน่ก็กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่นะครับ
นั่นก็คือ คุณวรุษวรธรรมของเราหรือน้องโอนะครับเป็นบุคคล ที่มีคนรัก มาก นะครับมากถึง
มากที่สุดก็ว่าได้
ว่าผมแจ้งยอดค

ทราบเพื่อความสบายใจ ยอดเงินนะครับที่ผ่านมาทางบัญชี

เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นจำนวน ยี่สิบ บาท ร้อย บาท สองร้อย บาท ยอดจริงๆเนี่ยนะครับประมาณสองล้านบาทนะครับ สองล้านบาทนะครับ เป็นสิ่งที่ยืนยัน ไอ จี ผมเนี่ยจะขึ้น อินสตาแกรมผมจะขึ้นตลอดเวลาว่าใครบริจาคเข้าบัญชีผมเข้าบัญชีผม ครั้งละ นะครับ
นีโน่ยังได้กล่าวเชิญชวนให้ผู้ที่อยากจะทำบุญ
ช่วยการบริจาคเงินสร้างโรงพยาบาลศูนย์มะเร็งภาคเหนือ
ซึ่งอนาคตนั้นจะเป็นศูนย์ที่รักษาโรคมะเร็ง
สำหรับผู้ป่วย สิบสอง จังหวัดในภาคเหนือ
แทนการบริจาคเข้าบัญชีของครอบครัว
เนื่องจากปิดรับบริจาคแล้วนะครับ
แล้วก็ภายหลังจากพิธีรับศพของคุณโอวรุษ

เจ้าภาพได้เปิดโอกาสให้ชาวบ้านและก็แฟนคลับที่มารออยู่
ให้เข้ามาเคารพศพนะครับแล้วก็เยี่ยมศพของโอ
ที่อยู่ในโรงเย็นประดับประดาษตกแต่งด้วยดอกไม้
ประดิษฐ์อย่างสวยงามแล้วก็เป็นโลงที่มีลวดลายแปะทองคำแบบนี้นะครับ
โดยพี่นีโน่ก็เตรียมจะเดินทางกลับกรุงเทพ
แล้วก็เห็นผู้ที่มาเยี่ยมศพคุณโอวรุษ
ก็อยู่ต้อนรับถ่ายภาพร่วมกับแฟนคลับ

ในช่วงนั้นเองก็มีชายชะลาคนหนึ่งได้เดินเข้ามาในสารา
เดินตรงปรีมาที่หน้าโรงเย็นตรงภาพถ่ายของคุณโอวรุษ
ก่อนที่จะยื่นหน้าเข้าไปใกล้ภาพ
ถามว่ารูปภาพชื่อว่าอะไรมาอยู่ที่แห่งนี้ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข
ทางนีโนเมธานีนะฮะเมธานีก็ยืนอยู่ใกล้เห็น
จึงได้เดินมาบอกคุณลุงบอกว่าคนนี้ชื่อโอวรุษจะมาอยู่ที่นี่ร้อยวัน
ผู้สื่อข่าวก็ถามพ่ออุ๊ยคนนี้นะครับก็ทราบชื่อว่า
ชื่อนายอินเหลาแสงเพราะอายุ แปดสิบสอง ปี เป็นชาวบ้านใกล้วัด
โดยพ่ออุ๊ยอินเหลาบอกว่าไม่รู้จักก็เลยมาถามว่าคนในภาพนี้เป็นใคร
สำหรับชาวบ้านที่มารอพี่โอวรุษนะครับ
ต่างก็พูดว่าก่อนจะนำศพพี่โอวรุธมาถึงฝนตกกระหน่ำอย่างไม่ลืมหูลืมตาเป็นเวลานาน
แต่เมื่อขบวนรถเคลื่อนศพเข้าประตูวัดมาอยู่ฝนก็หยุดตกท้องฟ้าสว่างนะครับ
ทุกคนก็แปลกใจไปตามกันและยังมีพระสงฆ์ที่มาร่วมในงานรูปหนึ่ง
เอ่ยกับพระสงฆ์อีกรูปบอกว่าเมื่อช่วงที่นำโลงศพออกมา
คุณโอวรุษเห็นคุณโอวรุษเดินไปเล่นกับห่านที่อยู่เต็มลาน
โดยก่อนหน้านี้คุณโอวรุธก็ยืนดูปลาอยู่ในสระที่หน้าสาลา
และมีใบหน้ายิ้มแย้มนะครับเหมือนพอใจที่ได้อยู่ที่นี่
แล้วก็คุณโอวรุษจะไม่เหงาหรือว่าอยู่โดดเดี่ยวแน่
เพราะจะมีผู้มาเยี่ยมในทุกวันอยู่แล้วครับ
สำหรับศพของคุณโอวรุษทางวัดก็จะเปิดสาราให้แฟนคลับและประชาชน
เข้ามาเคารพศพได้ตลอดเวลานะครับ
และหากจะถวายเพลพระก็สามารถแจ้งความจำนงมายังทางวัดได้นะครับ